คุณผู้ชมค่ะไปต่อกันที่ตัวแม่ของวงการบันเทิงกันบ้างดีกว่า

ฉันก็เลยจัดเวอร์ชันนี้ให้นิดนึงก็แล้วกันนะคะ
มีเรื่องราวดีเกิดขึ้นมากมายในวัยครบรอบ สี่สิบสี่ ปี

รุ่งทั้งเรื่องงานรุ่งทุ่งธุรกิจส่วนตัวค่ะ

กับเพื่อนสนิทคนในวงการแล้วก็นอกวงการนะคะ
ที่มาเซอร์ไพรส์กันงานอีเวนต์ไปเลยนะคะ
เมื่อวานนี้มีโมเมนต์ที่เห็นได้เลยว่าพี่อ้ำพัชราภา

คุณดูจากแววตาสิมันสดใสจริง
มันอิ่มความสุขรอบตัวเต็มไปด้วยคนรักเต็มไปหมดเลย

วันเกิดเนี่ยอายุของพี่อ้ำเนี่ยเพิ่มขึ้น
แต่ความสวยออร่าต่างเนี่ยคุณผู้ชมค่ะมันไม่มีคำว่าจางหายไปเลย
นับวันมันยิ่งสวยสวยสวยโอ้ยสวยขึ้นอย่างนั้นเลย
พี่อ้ำค่ะเปิดใจถึงความรู้สึกตัวเองในวันเกิดด้วยนะ
เจ้าตัวบอกว่าเป็นปีที่ไม่ได้อยากได้อะไรเป็นพิเศษแล้ว
ก็แค่ทำงานหาเงินจะได้มีเงินเยอะค่ะ
อยู่กับคนที่ตัวเองรักแล้วก็แฮปปี้แล้วแหละ
พร้อมเล่าถึงปาร์ตี้วันเกิดที่ผ่านมาด้วยนะ
ว่าสนุกมากเลยก็มีทั้งร้องแล้วก็เต้นแล้วก็เล่นเกมค่ะ
ส่วนคนพิเศษอย่างหนุ่มพกพี่พก นะคะติดเบรกไว้เลยนะคะ
ว่าพี่อ้ำติดเบรกไว้เลยว่าไม่ขอรับของขวัญนะ
แต่พี่พกเนี่ยเขาก็ยืนยันว่าจะมีให้แน่นอนของขวัญน่ะ
พี่อ้ำบอกว่าถ้ามีก็จะรับไว้นะแต่จะเป็นอะไรต้องรอลุ้นกันอีกทีค่ะ
แต่ที่แน่คุณผู้ชมคนข้างเห็นไหมไม่ต้องรออะไรแล้ว
คุณเอสุปชัยเด็กในสังกัดค่ะ
ของขวัญเขาไม่ธรรมดานะคะฟาดเงินสดไปเลยพี่อ้ำจ๋า
ของขวัญพี่อ้ำสามแสนบาท

แต่คนรับอย่างพี่อ้ำเนี่ยจะแฮปปี้ไหม
เดี๋ยวไปฟังกันดีกว่าค่ะพี่อ้ำแฮปปี้ป่ะจ๊ะ
ให้เป็นเงินสดไปสามแสนนะคะใช่

มัน ค่าที่ฉันดีกับเธอมากมายแค่ไหน เดี๋ยวก็มีหลาย ขอบคุณค่ะท่านผู้จัดการ
มันทดแทนไม่ได้ มันทดแทนไม่ได้ล้อเล่นล้อเล่น ได้

กับพี่อ้ำเออพอใจพอใจแต่ให้มากกว่านี้ก็ได้นะคะ ผู้จัดการหางานไม่ดาราใหม่เยอะๆสิคะเดี๋ยวจะได้ให้เยอะพอใจ ได้ค่ะได้

กับพี่อ้ำต้องให้เป็นเงินสดแล้วอะค่ะเพราะให้เป็น
อย่างอื่นมันก็มีเยอะแยะแล้วเราไม่ได้ใช้เนาะ
นอนอยู่บ้านใช้ชีวิตอยู่บ้านอย่างเดียวอะถือเงินดีกว่านอนก่อนเงิน
ของขวัญที่ดีที่สุดแล้วนาฬิกาเครื่องเพชรหรืออะไรไม่ได้อยากได้อะไรเลยอะ เท่านั้นนะเนาะ ทุกวันนี้ใส่ชุดอยู่บ้าน
ทำงานจริงชุดนอนชุดอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นนอนอุ่นกว่า เออนะเอาก็เรื่องจริงเขามีเยอะแล้วเนาะพวกนั้นเนาะ

ขอให้มีคนรักอยู่ข้างพี่อ้ำแฮปปี้แล้ว

เจอพี่อ้ำพี่เอค่ะรอบนี้ขออนุญาตอัปเดตนิดนึงก็แล้วกันนะคะ หลายๆคนคงทราบกันดีเห็นมีภาพที่ไปพบกับทนายดังไง ที่กำลังเตรียมดำเนิน คดีกับทางแบรนด์สินค้าที่เคยรับเป็นพรีเซนเตอร์ค่ะ อืม เออ ทนาย ตั้ม
หลายคนอยากรู้โอ๊ยปัญหามันคืออะไร พี่อ้ำพี่เอเนี่ยเล่าไว้แบบนี้ เกิดจากหลังหมดสัญญามาหนึ่งปีแล้ว ก็ยังพบว่าสินค้าเนี่ยยังมีรูปของพี่อ้ำอยู่บนผลิต อืม
รับเลยว่ามีการเคลียร์กันก่อนหน้านี้แล้วแล้วก็ปล่อยเวลาให้ล่วงเลยมาถึงหนึ่งปี
แต่ยังพบว่าสินค้าที่ผลิตในล็อตใหม่เนี่ยก็ยังคงใช้รูปพี่อ้ำเป็นโลโก้อยู่
ทำให้ตัดสินใจค่ะใช้กฎหมายเพื่อเรียกร้องค่าเสียหาย
แต่ใดก็ตามนะพี่อ้ำแล้วก็เจ้าของแบรนด์สินค้าดังค่ะยังคงได้มีโอกาสพูดคุยกัน
แล้วก็เคลียร์กันอยู่ตลอดเวลานะเพียงแต่ให้กฎหมายเข้ามาจัดการปัญหาก็เท่านั้นค่ะ
บางทีมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับข้อกฎหมายแล้วไงนะคะคุณผู้ชมค่ะก็เลยต้องให้ทนงทนายเข้ามาจัดการ
เพื่อความโปร่งใสเท่าเทียมแล้วก็ยุติธรรม
แต่ใดนะคะย้ำกันอีกทีค่ะคุณอ้ำพัชราภาอายุครบสี่สิบสี่ปีค่ะ

ไลท์ของข่าวนี้คือ อายุสี่สี่ได้เงินจากพี่เอสามแสน